ผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรังเกิดอาการหลอน
ปีนขึ้นไปบนอาคารในโรงพยาบาลบ้านฉางที่จังหวัดระยอง

สุดท้ายเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบริเวณโรงพยาบาลบ้านฉางจังหวัดระยอง
ทีมกู้ภัยเขาก็ไปช่วยเหลือผู้ป่วยชาย

หลังคุ้มคลั่งค่ะปีนลงมาจากชั้นห้าของอาคารผู้ป่วยใน

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมารักษาโรคพิษสุราเรื้อรัง

จู่ๆเกิดคุ้มคลั่งเดินไปที่ระเบียง

จากนั้นค่อยปีนไปลงมาถึงบริเวณชั้นหนึ่ง
จนถูกเจ้าหน้าที่ล็อกตัวเอาไว้ได้
ค่ะขณะผู้ก่อเหตุเองก็เล่าว่าเห็นคนเนี่ยฆ่ากันตาย
เพื่อแย่งสมบัติตัวเขาเองอยู่คนเดียว

เป็นผู้ป่วยโรคพิษสุราเรื้อรัง
ก็มีอาการประสาทหลอนอารมณ์แปรปรวน
ซึ่งจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ